นี่มาเรื่องของความงามกันบ้างดีกว่า

พระนางคลีโอพัตราเนี่ยใช้ประทินโฉมนะฮะ

เจ็ด ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน

ของอินเดียประกาศยกย่องคุณสมบัติของปัสสาวะ

ปัสสาวะแล้วก็ขี้วัวว่าเป็นเครื่องสำอาง

ช่วยให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยต้องบอกกันเลยนะคะว่า
มีผิวพันธ์สวยเปล่งปลังมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยทันที
เหมือนกับพระนางคลีโอพัตราเมื่อครั้งประวัติศาสตร์

อีมาร์คแอนโทนีมันไปหลงรักได้ไงว่าขี้วัวนี่จะหอมตรง

จริงพระนางโยพระตาไม่สวยนะไม่เห็นแบบรูปปั้นเนี่ย

อย่างนั้นก็เรียกว่าสวย เขาอาจจะใส่กลิ่น คือแบบ

ก็บอกเอางี้ก่อนรัฐมนตรีรายหนึ่งแนะนำว่า
ที่ถูกควรจะต้องใช้ปัสสาวะวัวใช้วันละหนึ่งครั้ง

จะนำปัสสาวะวัวส่งไปยังคลังรอส่งต่อ
ที่ศูนย์ใหญ่ที่เมืองฮาดีดัว
ซึ่งมีโรงงานกลั่นแล้วก็เติมสบู่แชมพูลงไปผสม

เครื่องสำอางที่เข้าที่เป็นแบบปัสสาวะวัวนี่นะ

ก็เอามาถูเนื้อถูตัวแล้วก็พอกหน้าด้วยจริง

ป้องกันหนังศีรษะจากติดการติดเชื้อได้ ขี้วัวเนี่ยเหรอ
ปัสสาวะปัสสาวะปัสสาวะวัว

ทำไมรู้เปล่ามีคุณสมบัตินะต่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกันผมร่วง เออเออใช่แต่นี่เด็กเด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้อายุ
สิบกว่าผมร่วงหมดแล้ว จริง ไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้แต่เนี้ยเด็กศิลปินเด็กเด็กดาราทุกวันนี้มันไม่ได้ไปทำหน้ากันแล้วนะไปรักษาผม คงเครียด คงเครียดมากอะ อาหารการกิน แล้วเดี๋ยวนี้นะ
รักษาเนี่ยนะเขาบอกกินยาให้ผมขึ้นเนี่ยบางทีมีอันตรายกับพวกตับไตนะค่าไตขึ้นเลย
เออตอนนี้อันตรายมากต้องดู
เครื่องสำอางเนี่ยนะที่ทำมาจากเยี่ยวัวเนี่ยนะ
ลิตรละร้อยถึงสองร้อยรูปีซึ่งแพงกว่านมวัวซะด้วยซ้ำ
วัวเนี่ยปัสสาวะวัวเนี่ยนะ
ขายดีขายดิบขายดีมากเลยทีเดียวรวบรวมเป็นวัตถุดิบนะฮะ
ปัสสาวะวัวเนี่ยเรียกว่าไม่ทันขายกันเลยทีเดียว
เขาอย่างนี้ตอนยุคสมัยของพระนางคิวพัฒตา
ก็จะมีเครื่องหอมเธอเข้าใจไหม

ไม่มีมีเท่านั้นที่แก่กว่าฉัน

เธอเคยเห็นเฮดเกียร์ของพระนางโทปตามาที่แบบว่าเป็นอย่างนี้

เมื่อสมัยนี้เธอฉีดน้ำหอมใช่ไหม

ถูก ดังนั้นนางไปไหนไปไหนก็หอม